เส้นใต้เมืองไทยวันนี้แน่นอนตามกันต่อนะฮะ
เรื่องของการลุกที่ป่าไม้ครอบครองที่ดินสอปกรคือเป็นปัญหาบ้านเรามาโดยตลอดแหละ
ยิ่งถ้ามีนักการเมืองมีผู้มีอิทธิพลมีข้าราชการที่เป็นลูกน้องแล้วสั่งได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
จะกลายเป็นปัญหานะฮะยกเคสตัวอย่างของพ่อของรัฐมนตรีช่วยศึกษานะฮะยังตามคดีตามประเด็นเรื่องนี้ต่อติดตามได้จากอาจารย์
สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับหลังจากจบรายการขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน มีแฟนรายการที่เป็นคนหวงแหนผืนป่า โทรศัพท์มาบอกว่า
เรื่องที่กังวลว่าคดีจะหมดอายุความ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ
เพราะว่ามีคำอธิบาย มีความมั่นใจแล้วว่า คดีจะเดินหน้าต่อได้
วันนี้ที่เห็นหัวข่าวก็คืออัยการชี้ออกกฎหมายใหม่ ออกหมายจับใหม่โกธร
โกธรก็คือคุณสุนทรวิลาวัลย์ ส่วนเรื่องอายุความเนี่ย แก้กฎหมายใหม่
ถ้าหนี ไม่นับอายุความไม่นับรวมอายุความ เรื่องนี้เนี่ยลองฟังคำอธิบายจากคุณประยุทธ์เพชรคุณ
ซึ่งเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด คุณประยุทธ์เพชรคุณบอกว่า
ที่คดีบางคดีของคุณสุนทรวิลาวัน
หมดอายุความไปตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานั้น ไม่ต้องห่วง เพราะอะไรลองฟังคำอธิบาย
จากการประสานงานอายการคดีปราบปรามการทุจริตภาคสอง
โดยนายพิจิตรจูทะประชากุล อธิบดีอัยการสำนักงานปราบปรามการทุจริตภาคสอง
ได้ความว่า วันที่สิบหกมิถุนาคือเมื่อวาน
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสอง
ออกหมายจับ คุณสุนทรวิลาวัลย์แล้วครับ
ในความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ทำซื้อ
รักษาทรัพยากรโดยใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริต
อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ
แล้วก็จะ ได้ส่งตัวให้พนักงานอัยการนำตัวยื่นฟ้องศาล
เนื่องจากเป็นการหลบหนีระหว่างคดีจึงไม่นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหา
ระหว่างหลบหนีเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ
อันนี้คือพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าโดยการปราบปรามป้องกัน ของใหม่
ทีนี้ เพื่อให้ชัดเจน

ตรงนี้เสียให้ชัด พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตสองห้าหกหนึ่งที่แก้ไขใหม่มาตราเจ็ดบัญญัติไว้ว่า
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไประหว่างถูกดำเนินคดี หรือระหว่างการพิจารณาของศาล
มิให้นับระยะเวลาที่ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความ
เออ ฉะนั้นถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า
หนึ่งออกหมายจับใหม่ สองหนีไปก็หนีไปเถอะแต่จะไม่นับรวมอายุความ
นี่ ก็ถือว่าทำให้คนโล่งใจไปเปราะหนึ่งเรื่องคดีบุกรุกเขาใหญ่
ทีนี้นอกจากเรื่องคดีบุกลุกป่าเขาใหญ่แล้วเนี่ย
วันนี้มันมีเรื่องที่ผมคิดว่า สังคมที่รักผืนป่าก็ควรจะให้ความสนใจ
คือเรื่องเก่าคดีที่ดินสปกวังน้ำเขียว
วันนี้โผล่เข้ามาใหม่ โผล่ขึ้นมาใหม่เพราะคนนี้ครับ
คุณวีระสมความคิด คุณวีระตอนนี้เขามีสถานะเป็นประธานยุทธศาสตร์แผนงาน ต้านคอร์รัปชัน

รวมไทยที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นหัวหน้าพรรคนั่นแหละ
คุณวีระเคลื่อนไหวสองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง
ไปยื่นปปช ให้เอาผิดเจ้าหน้าที่สปกวังน้ำเขียว
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ คือปล่อยให้มีการบุกรุก ครอบครองที่ดินสปกที่วังน้ำเขียว
จำนวนหลายร้อยไร่ แล้วนำไปก่อสร้างเป็นรีสอร์ท บนภูเขาทั้งลูก
เพื่อจะให้ตามเรื่องอย่างเข้าใจ คุณวีระอธิบายอย่างนี้
มีนักการเมืองพักการเมืองร่วมรัฐบาลคนหนึ่ง
บุกรุกที่ติดแปลงกับสปก และก่อสร้างรีสอร์ทบนยอดเขาแห่งหนึ่ง
ที่วังน้ำเขียว ท่านดูในภาพนะ
มีเนื้อที่หกร้อยไร่ ทั้งที่ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ครอบครัวหนึ่งจะได้รับการจัดสรรได้ไม่เกินห้าสิบไร่
แต่ครอบครัวนี้ ได้ไปถึงหกร้อยไร่ได้เขาทั้งลูกว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็ไม่มีคุณสมบัติตรงกับการเป็นเกษตรกรผู้ยากไร้อีก
เรื่องดังกล่าวเนี่ยสกกเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ปีห้าสี่
ปีห้าสี่นะ นี่มันหกห้า สิบเอ็ดปีแล้ว
แต่ทุกวันนี้ยังปล่อยให้มีการทำประโยชน์ มากว่าสิบปี
โดยไม่ทำอะไรเลย ไม่มีการลื้อสอนลื้อถอนรีสอร์ทให้เอาที่ดินคืนสปก.
ข้าราชการที่เขาทนดูเรื่องนี้ไม่ไหวเขาก็ร้องมาที่คุณวีระ
คุณวีระก็ไปร้องเรียนต่อว่าจะปล่อยอย่างนี้ไว้ยังไง
อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเคยเป็นข่าวมาตั้งแต่ปีห้าสี่
ว่ามีการบุกรุกมาก่อนหน้านั้นร่วมยี่สิบปีแล้ว
จากปีห้าสี่มาจนถึงวันนี้สิบเอ็ดปี
รีสอร์ทยังไม่ถูกรื้อถอน และไม่มีการคืนที่ให้สปก.
นี่เป็นเหตุผล ที่คุณวีระไปร้องเรียนต่อปปช.
เอาผิดกับเจ้าหน้าที่สปกวังน้ำเขียว มาตราหนึ่งห้า
ก็คือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
มีคำอธิบายจากสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดิน ชื่อวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข
คุณวินโรธทรัพย์ส่งสุขเนี่ย อธิบายเรื่องนี้ว่า
กรณีนี้เนี่ย คนที่ถูกบุกรุกชื่อนายประนอมโพคำ
ตอนนี้เป็นเลขาธิการพักพลังท้องถิ่นไทย
ถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่สปกวังน้ำเขียว
ที่โคราช ปีสองห้าห้าหกสปก.ได้ส่งเรื่องฟ้องศาลแล้ว
ปีสองห้าห้าหก สปกได้นำเรื่องฟ้องศาลแล้ว

คดีสิ้นสุดในชั้นศาลดีกา เมื่อปีหกสอง
ปีหกสองเนี่ยคดีสิ้นสุดในศาลฎีกาแล้วนะ
ศาลฎีกาว่ายังไงศาลฎีกาพิจารณาให้นายประนอมชดใช้ค่าเสียหาย

เจ้าตัวได้จ่ายเงินค่าเสียหายครบแล้วในปี สองพัน

ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการรื้อถอนรีสอร์ท รีสอร์ทชื่อ
โกนเมาเท่น รวมทั้งรื้อถอนสิ่งก่อสร้างอื่นด้วย
ถ้าฟังจากสปก.ตามนี้ก็คืออยู่ระหว่างการรื้อถอน
หรือถอนรีสอร์ทและสิ่งก่อสร้างอื่น
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ก่อนจะเข้ารายการเนี่ย
ผมยกหูคุยกับคุณวีระสมความคิด
ว่าคุณวีระรู้หรือยัง
ว่าตอนนี้เขากำลังดำเนินการรื้อถอน
เพราะเลขาสอปกรเป็นคนบอก
คุณวีระบอก ตอนนี้ก็ยังอยู่
ยังไม่ใช่อยู่ในช่วงการลื้อถอน
ยังไม่มีการลื้อถอน
ยังเปิดเป็นรีสอร์ทรับแขกกันอยู่อ้าว

เลขาสปกไปเอาข้อมูลมาจากไหนล่ะครับ
คงได้ข้อมูลมาจาก ลูกน้องที่เป็นสปกอยู่ที่นั่น
อันนี้แหละครับที่เรางงว่า
ไอ้คดีอะไรก็ตามแต่ที่จะเอาผิดกับนายทุนที่ไปบุกรุก ที่ดินเนี่ย
แต่ละเรื่องแต่ละคดี
มันยุ่งยากมันซับซ้อนมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมด
กว่าจะเอาผิดได้ กว่าจะเอาคืนมาได้
กว่าจะถูกลงโทษ โอ้โห
ลำบากลำบลแสนเข็น
ลำบากลำบลแสนเข็นต้องจี้ต้องชัยต้องร้องเรียน
ต้องคอยติดตามต้องเฝ้าระวัง

แต่ที่ชาวบ้านที่เขา
ลำบาก เขาไม่มีที่ทำกิน
ไปลุกที่สักไม่กี่ตารางเม็ดไม่กี่ตารางวา

เดี๋ยวนี้เนี่ย คนลำบากยากจนไม่มีที่ดินทำกินเหล่านี้

อยู่ในโรงในศาลพิจารณาคดีกันในโรงในศาล
เดือดร้อนกันเยอะแยะเป็นร้อยร้อยพันพันครอบครัว
อันนี้เรียกว่าอันนั้นเรียกว่าที่กระแบะมือเดียว

บุกเขากันทั้งลูกแบบนี้เนี่ย

มันเอาผิดยากเอาผิดเย็น

สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้จริง
ฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ย

ไม่เอามาพูดทางโทรทัศน์

วันนี้ ตกลงจะเอายังไงต่อ
ไอ้ที่ว่าลื้อถอนกำลังลื้อถอนเนี่ย

ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้ครับ